คุณผู้ชมคะมาดูคดีที่หลายท่านติดตามกันอยู่ค่ะ
คดีที่สิบตำรวจหญิงทำร้ายอดีตทหารหญิงค่ะ ซึ่ง เอ่อ ครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งทางสันติบาลให้ชี้แจงกรณีที่มีการโยกย้ายไปช่วยราชการนะคะ
ว่าถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็กรอรมนภาคสี่ตอนนี้ก็สั่งยุติหน้าที่
คืนให้สิบตำรวจโทหยิงได้กลับสังกัดเดิมค่ะส่วนผู้ก่อเหตุที่ตอนนี้ค่ะ
ยังไม่เข้ามอบตัวหรือรับทราบข้อกล่าวหานะคะกำลังติดตามกันอยู่ค่ะ
อดีตทหารหญิงพร้อมด้วยกันจอมพลังและทนายความค่ะวันนี้เข้ายื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ผ่านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีขอความเป็นธรรม
เรียกร้องให้มีการคุ้มครองตนเองและครอบครัวค่ะ
หลังจากที่ถูกสิบตำรวจโทยิงกรสสิบัวแย้มตำรวจสังกัดสันติบาล
ช่วยราชการกอรมนภาคสี่ทำร้ายร่างกายอย่างทารุณ
เลขานุการรัฐมนตรียืนยันว่าได้รายงานเรื่องถึงนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้ว
ซึ่งมอบหมายให้สำนักงานยุติธรรมจังหวัดราชบุรีราชบุรีเข้าดูแลเยียวยาผู้เสียหายตามขั้นตอน
ส่วนการขอความคุ้มครองก็ประสานไปที่ตำรวจแล้วเช่นกันนะคะ
ขณะที่พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผบตรนะคะได้สั่งกำชับให้ดำเนินคดีด้วยการยึดพยานหลักฐาน
และสั่งให้กองบัญชาการตำรวจสันติบาลรายงานผลสอบข้อเท็จจริงในการรับราชการของสิบตำรวจโทหญิงกรศศิค่ะ
เรื่องนี้ก็สอดรับกับพลตำรวจโทสุรพงษ์ถนอมจิตผู้บัญชาการตำรวจสันติบาล
ที่บอกว่าได้สั่งการให้งานอำนวยการของต้นสังกัดสิบตำรวจโทหญิงรายนี้
แจ้งรายละเอียดและหลักฐานการทำเรื่องขอย้ายไปช่วยราชการ
โดยย้ำว่าถ้าหากอยู่ในตำแหน่งราชการ
การทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นสิ่งที่มีความผิดทางวินัยและอาญา
แม้ว่าจะเป็นเวลานอกราชการก็ตามนะคะ
เช่นเดียวกันกับพลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองผู้อำนวยการกอรมนภาคสี่ผอรอ. ครับ

รับว่ามีหนังสือคำสั่งให้สิบตำรวจโทยิงพ้นหน้าที่ช่วยราชการแล้ว
ซึ่งอาจทำให้ต้องกลับไปปฏิบัติหน้าที่เดิม
ส่วนบทลงโทษต่างนั้นเป็นการพิจารณาของต้นสังกัดค่ะ
สำหรับท่าทีของสิบตำรวจโทยิงกรศศินั้น
มีรายงานบอกว่าจะเดินทางเข้ามอบตัวในวันนี้นะคะ
แต่ว่าท่าทีวันนี้ที่ผู้สื่อข่าวไปสังเกต
ไปที่บ้านก็พบว่ายังเงียบเชียบนะคะ
อยู่ในสภาพปิดเหมือนกับไม่มีคนอยู่
แต่ความเคลื่อนไหวในสังคมออนไลน์เนี่ยคุณนัทพงศ์โอ้โหคึกคักทีเดียว
ในโลกออนไลน์มีการขุดคุยประวัติและตั้งคำถามนะคะ

เธอเคยมีชื่ออบรมหลักสูตรสถาบันพระปกเกล้าวุฒิบัตรการปฏิบัติงานสนับสนุน
สนับสนุนสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติรุ่นที่หก
มีชื่อเป็นลำดับที่หนึ่งจากผู้อบรม ห้าสิบสาม คน
และในตอนนั้นเนี่ยยังไม่ติดยศตำรวจนะคะ
ซึ่งข้อสงสัยเกิดจากผู้อบรมหลักสูตรนี้ต้องมีคุณสมบัติอย่างเช่น
ตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญการประจำตัวของสนช.
ระดับนักวิชาการหรือเลขานุการเท่านั้นค่ะ
ก็มีการขุดคุยประวัติกันอย่างลึกซึ้งในหลายแง่มุมทีเดียวนะคะ
ส่วนแนวทางการดำเนินคดีเนี่ยค่ะพันตำรวจเอกธานินฉัตรเจริญพร
รักษาราชการแทนภูมิกับสพเมืองราชบุรี
ระบุว่าสอบปากคำไปแล้วสี่ปาก
ซึ่งทีมสอบสวนเตรียมตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายสาหัสไว้ในเบื้องต้นนะคะ
ส่วนข้อหาอื่นเช่นกักขังนวงเหนียวทารุณกรรม
เข้าข่ายค้ามนุษย์หรือเปล่าอันนี้ต้องรอผลตรวจร่างกาย
แล้วก็การสอบพยานเพิ่มเติมค่ะ
การติดตามตัวสิบตำรวจโทยิงรายนี้นะคะ
ฝ่ายสืบสวนอยู่ระหว่างลงพื้นที่
เพราะว่าพบว่าได้ออกจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ
ส่วนการพิจารณายื่นสารขออนุมัติหมายจับหรือไม่นั้น
ขึ้นอยู่กับขั้นตอนตามกฎหมายค่ะ
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ
ของคดีที่หลายท่านกำลังสนใจกันอยู่ในตอนนี้ค่ะ